เพราะว่าเมื่อวานมีเหตุต้นล้านทองที่บึงกาลนะครับ
ก็คนร้ายก็เดินวนเวียนไปมาอยู่หน้าร้านทองตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ
ทำทีทำท่าเป็นเดินโทรศัพท์อยู่เนี่ย
จริงแล้วมาดูลาดลาวที่ร้านนะครับ
เพราะที่ร้านเนี่ยในห้างโลตัสที่บึงกาลเนี่ยนะครับ

เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาสักประมาณทุ่มกว่าแล้ว
แต่ร้านทองเยาวราชกรุงเทพ

ทีนี้ฮะภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพคนร้ายได้
เดินวนเวียนไปมาแกล้งทำเป็นโทรศัพท์

จังหวะก็เดินเข้าไปในร้านนะครับ
เดินเข้าไปในร้านทองเยาวราชกรุงเทพอย่างใจเย็น
จากนั้นใช้อาวุธปืนพกสั้นจี้พนักงานขายในร้าน
จากนั้นครับได้ปีนข้ามตู้ไปยังฝั่งคนขาย
ใช้เวลาวนเวียนอยู่ในร้าน
แล้วก็ก่อเหตุอยู่ในร้านประมาณห้านาที

ในร้านทองแล้วก็ร้านทองแห่งนี้อยู่ในห้างนะครับ

แต่คนร้ายก็ชะล่าใจแล้วก็ใช้เวลา ห้า นาที

คือกวาดทองรูปภัณฑ์ใส่กระเป๋า ไปสามถาดนะคุณนะ

เบื้องต้นคาดว่าน้ำหนักทองที่คนร้ายเอาไปได้
ก็คือ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาท
ตีมูลค่าแล้วนะครับก็ประมาณสองล้านบาท
และก่อนที่จะหลบหนีไปคนร้ายได้ใช้ปืน
ยิงใส่ผู้คนที่เดินซื้อของหนึ่งนัด

หลบหนีไปตามถนนชยางกูลหรือว่าถนนสองร้อยสิบสองบึงกาฬบุ่งคล้า
ก็อันนี้คือสิ่งที่กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้นะครับ
ส่วนพนักงานขายเนี่ยโอ้โหตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงก็ยังตกออกตกใจ

พนักงานขายเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
เห็นคนร้ายเดินป้วนเปี้ยนผ่านหน้าร้านหลายครั้ง
เหมือนกำลังดูลาดลาวแต่เขาก็ทำทีทำท่าว่า
โทรศัพท์เดินไปมาแบบนี้แหละครับ
จนกระทั่งเวลาประมาณหนึ่งทุ่มเสร็จ
ร้านค้าทั่วไปรวมถึงร้านทองกำลังจะปิดแล้ว
จู่คนร้ายได้เดินเข้ามาในร้านแล้วก็ชักปืนมาขู่นะครับ
ในร้านมีแต่พนักงานหญิงนะคุณนะ
พนักงานหญิงอยู่ สี่ห้า คน ตกอกตกใจทำอะไรไม่ถูกแล้วครับ
เพราะว่าพนักงานถูกขู่ให้หมอบพนักงานก็ได้แต่หมอบลง
คนร้ายก็ลงมือกวาดทองใส่กระเป๋าที่เตรียมมา
ทีนี้ครับพนักงานบอกโอ้โหโชคดีนะ
ไม่มีเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับ
ด้านของพลตำรวจตรีพลัดวิเศษสิงห์ผู้บังคับการ

ตอนนี้ครับสั่งการให้ตำรวจทุกพื้นที่เลยนะฮะ
แกะรอยหาตัวคนร้ายอย่างเร่งด่วนนะครับ
ซึ่งกำชับให้ตำรวจทุกนายต้องปฏิบัติการด้วยความระมัดระวัง
เพราะว่าคนร้ายมีอาวุธปืนติดตัวนะครับ
แต่ทีนี้ทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานของบึงการเขา
เขาก็ได้ เอา อุปกรณ์มาเก็บรวบรวมหลักฐานภายในร้าน
เพื่อจะหาลายนิ้วมือแฝงนะครับ

ว่าคนร้ายหลบหนีไปยังไงหลบหนีเส้นทางไหน

ช่วงนี้ราคาทองแพงไงพุ่งไปแตะบาทเราจะสามหมื่นอยู่แล้ว

เพราะว่าเห็นทิศทางมันยังเป็นทิศทางบวก